เปิดแล้วจ้าเปิดแล้วเปิดตัวแล้ว
รอยสักของคุณแจ๊สสปุ๊กนิกนะคะ

ขอไปเรียนศักดิ์เพื่อมาศักดิ์คุณพ่อแจ๊ดโดยเฉพาะ
แล้ววันนี้เนี่ยเขาเฉลยรอยสักแล้วนะ

สักบนแขนบนข้อนี่แหละค่ะ

มีชื่อย่อของพ่อคือ
แต่ลายน่ารักมากเลยลูก

เออนะอันนี้น้องแตงไทยคงศักดิ์ด้วย
คุณผู้ชมแล้วแบบศักดิ์ศรีด้วยอะ
แต่ใดคือเขาไปเรียนแบบเป็นจริงเป็นจังนะ
กับน้องชาช่าน้องชาช่าหลานพี่ธัญญา

คอยควบคุมการดูแลการศักดิ์ตลอดเนาะ
ใช่แต่ก่อนที่จะมาสักลงหนังพ่อแจ๊ด
เขามีหนังเทียมให้น้องทดลองก่อนนะคะ

พัฒนาฝีมือต่อได้แบบเลิศแน่นะคะ